พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี วันนี้ได้โพสต์ ข้อความทาง เฟซบุ๊ก นะครับ
แสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับครอบครัวของผู้สูญเสียและบาดเจ็บ
นี่นะฮะในเพจของพลเอกประยุทธ์นะครับ
โดยได้สั่งการให้พบตรลงพื้นที่ดำเนินการตามกฎหมายในทันที
และให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบโดยด่วน
ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี
วันนี้บอกว่าตกใจมากหลังจากทราบข่าวทราบเหตุการณ์
ไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ซึ่งสาเหตุมาจากเรื่องของยาเสพติด
พลเอกประวิทย์บอกว่ารัฐบาลพยายามช่วยเหลือประชาชนที่ติดยาเสพติดทั้งหมด
และพยายามแก้ไขปัญหายาเสพติดมาโดยตลอด
ส่วนผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นอดีตตำรวจที่ติดยาเสพติด
ซึ่งตรงนี้ ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าเออแล้วจะเอายังไงกันดีพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรนะฮะ
ท่านก็บอกว่าแล้วจะให้ทำยังไงก็คนติดยาเสพติด
ซึ่งมีรายงานว่าผู้ก่อเหตุติดยาเสพติดแล้วก็ถูกให้ออกจากราชการไปก่อนแล้ว
ต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตทั้งหมดนะครับ แล้วก็ เขาก็เสียชีวิตไปแล้วแล้วรวมทั้งครอบครัวเขาด้วยนะครับทั้งภรรยาลูกเขา เราก็แสดงเราไม่เคยคิดว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นนะครับ เนี่ยเนื่องจาก
ยาเสพติดนะครับก็เราเราก็พยายามที่จะช่วยเหลือประชาชน ผู้ติดยาเสพติดทั้งหมด
อยู่แล้ว ท่านรองคะในฐานะที่เป็นรัฐบาลแล้วก็เราดูแลเรื่องการปราบปรามยาเสพติดมาตลอดมันก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ตลอดเนี่ย เราก็เรา
เราให้การช่วยเหลือแล้วก็ให้ประชาชนโทรหนึ่งหก
มันมีหนึ่งห้าหกเจ็ด มีตั้งเยอะคุณจำได้ไหม

รายงานมาเขาเขาติดยาเสพติดเลยถูกให้ออกจากราชการ ใช่ใช่
ใช่ อ่า
ชาวบ้านก็อยากให้ปราบยาเสพติดให้สิ้นซาก

ทุกวันวันละหลายข่าวที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของยาเสพติด
แล้วก็นำมาซึ่งเหตุการณ์ร้ายเนี่ยค่ะ
ไม่เจ็บก็ตายอะ แต่วันนี้เนี่ยโอ้โหมันมันโหดร้ายเกินไป
ไม่ว่าจะเกิดขึ้นที่ไหนก็แล้วแต่ไม่ใช่ว่าว่ามันเกิดในประเทศไทยแล้วรู้สึกโหดร้ายนะฮะ
ถ้าเกิดขึ้นกับประเทศไหนที่ไหนมันก็โหดร้ายทั้งนั้นสามสิบเจ็ดศพอะถ้าไม่รวมคนร้ายด้วยนะ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
บอกว่าได้รับรายงานในเบื้องต้นว่าผู้ก่อเหตุถูกสั่งย้าย
ให้ไปปฏิบัติงานในหน้าที่อื่นเนื่องจากมีความผิด
ตอนที่เป็นตำรวจที่ปฏิบัติงานอยู่นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียใจมาก
ที่หลายชีวิตเป็นเด็กที่ต้องมาเสียชีวิตก่อนวัยอันควร
ขณะเดียวกันนะครับ หลายพรรคการเมืองทุกพรรคการเมืองเลยนะครับ
ระบุว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทำให้เห็นว่าถึงเวลาแล้วที่สังคม
จะต้องร่วมกันตระหนักถึงการใช้ความรุนแรงที่เกิดขึ้นแทบจะเป็นรายวัน
โดยเฉพาะความรุนแรงที่เกิดขึ้นจากคนที่ใช้ยาเสพติด
ที่รัฐบาลต้องไปหาวิธีการป้องกันและแก้ไขอย่างเร่งด่วน
ทางพักเสรีรวมไทยบอกว่าขอเป็นส่วนหนึ่งในการต่อต้านและป้องกันความรุนแรงทุกประเภท
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์สะเทือนใจผู้คนทั้งประเทศเช่นนี้อีก
ในส่วนของพรรคเพื่อไทยนะครับนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
บอกว่านี่คือเหตุการณ์ที่เศร้าและสะเทือนใจที่สุด
ไม่มีอะไรจะมาทดแทนความสูญเสียของทุกคนในวันนี้ได้
พักเพื่อไทยขอแสดงความเสียใจและส่งกำลังใจให้กับครอบครัวผู้สูญเสีย
และขอประนามการสังหารผู้บริสุทธิ์และการใช้ความรุนแรงในสังคม
รวมทั้งเรียกร้องให้รัฐบาลเร่งหาสาเหตุและออกมาตรการไม่ให้เกิดเหตุการณ์
ซ้ำแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะครับ
ไปให้กำลังใจกับครอบครัวผู้สูญเสียนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าเสียใจอย่างสุดซึ้งกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่เรื่องสำคัญก็อย่างที่หลายพักการเมืองออกมาพูดก็เห็นด้วยจริงนะคะ
เรื่องของยาเสพติดมันต้องแก้ปัญหาจริงมันมีความรุนแรงที่เกิดจากยาเสพติดเยอะมากจริง
อันนี้คือภาพเมื่อตอนเย็นที่สวนสาธารณะดงตาลเทศบาลเมืองหล่มศักดิ์ที่จังหวัดเพชรบูรณ์
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่า
ทราบเรื่องแล้วทราบเรื่องตั้งแต่ต้นตั้งแต่เริ่มเกิดเหตุเนี่ยทราบเรื่องเลย
สอบถามถึงสาเหตุแล้วรู้ว่าผู้ก่อเหตุเป็นอดีตตำรวจ เขามีปัญหาส่วนตัวของเขา
นายกบอกว่าก็นี่ไงเคยเตือนอยู่เสมอไงสังคมต้องช่วยกันดูแล
บางคนจิตใจก็ไม่รู้ว่าเขามีอะไรในใจ ปัญหาเนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้เขาก็ไม่พูดกับใคร
นายกบอกว่าเสียใจ วันนี้ความสุขทั้งหมดผมมีความสุขที่เจอประชาชนมันหมดไปเลยนะ
เพราะมาเสียใจกับเหตุการณ์นี้มาเสียใจกับเรื่องตรงนี้มันไม่น่าจะเกิดขึ้น
นายกบอกว่าสังคมและสื่อต้องช่วยกัน ไม่ทำอะไรให้ขัดแย้ง
จะเกิดอะไรขึ้นในวันข้างหน้าไม่รู้ คนเขาเชื่อสื่อนะนี่ฝากบอกสื่อแบบนี้นะคะ
คนเขาเชื่อสื่อ อะไรที่มันดูแล้วรุนแรงก็ลดลดลงไปบ้าง
ถ้าขัดแย้งกันแล้วแรงกดดันมันสูงมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
สภาพจิตใจของคนเนี่ยความอดทนมันจำกัดฝากไปดูแลด้วย
ทางผู้บังคับบัญชาของทางตำรวจเนี่ยก็ฝากไปดูแลด้วยดูแลกันให้ดีๆด้วย
ทราบแล้วทราบแล้วตั้งแต่แรกเริ่มผมก็รายงานมาแล้วนะ ตอนนี้ก็สอบถามสาเหตุ
ตอนนี้ก็ทราบว่าเป็นเจ้าที่ตำรวจใช่ไหมซึ่งก็มีปัญหาส่วนตัว
ดูแลนะเพราะบางคนจิตใจเขาไม่รู้เขา เขามีแรงอะไรใน
ใจเขานะปัญหาเขามีบางทีเขาไม่รู้พูดจากับใครนี่ผมไม่เข้าข้างใคร
นะแต่มันไม่ควรเกิดอะไม่ควรเกิดอย่างยิ่งเลย ผมเสียใจอย่างสุดซึ้งกับคนที่บาดเจ็บและสูญ
ผมให้คุณส่งพมไปดูนะแล้วดูที่ว่ามีกองทุนอะไรที่ช่วยครอบครัวบ้าง
ใจวันนี้ ความสุขทั้งหมดของของของ ของมีความสุขที่สุดที่เจอประชาชนวันนี้

คนเนี่ยมันคนเนี่ยเชื่อเชื่อสื่อที่คือเรียกว่า สุขภาพจิตใจของคนเนี่ยมันความอดทนจำกัดไงใช่ไหมเนาะฝากดูแลผู้ใช้ให้ดีข่าวตำรวจไปแล้วถามไปแล้วไปดูแลให้ดี
คือนักข่าวถามว่าเอาได้ข่าวว่าเขาก่อเหตุเพราะเสพยาบ้าไม่ใช่เหรอ
ท่านบอกท่านก็บอกว่าท่านก็ได้ข่าวอย่างนั้น
แต่เรื่องสื่อทำให้เกิดความขัดแย้งรุนแรงนี่

คือถ้านักการเมืองมีปัญหากันก็ก็เป็นเพราะสื่อ

คือสื่อก็พยายามเสนอเรื่องยาบ้ามันเยอะนะ

ทุกผู้ชมครับ
วันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ได้แสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้สูญเสีย
พร้อมกับขอให้ผู้บริหารในเขตพื้นที่

ให้ช่วยกันสร้างขวัญกำลังใจให้กับนักเรียน
คณะครูและผู้ที่เกี่ยวข้องโดยด่วนนะครับ
พร้อมกับชื่นชมไปยังผู้บริหารโรงเรียน
แล้วก็ครูของพื้นที่หนองบัวลำพูเขตสองนะฮะ
ที่ได้เฝ้าระวังแล้วก็สั่งปิดโรงเรียน
และเคลื่อนย้ายนักเรียนในช่วงที่เกิดเหตุด้วยนะครับ
ไปยังพื้นที่ที่ปลอดภัยนะครับ
ขณะเดียวกันในส่วนของกระทรวงยุติธรรมนะครับ
คุณสมศักดิ์เทพสุธินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ได้สั่งให้กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ
ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียหาย

โดยกำชับให้เจ้าหน้าที่ไปช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน
แล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนให้มากที่สุด

จะได้รับค่าตอบแทนชดเชยเยียวยาเบื้องต้นนะฮะ
คือเป็นค่าตอบแทนสามหมื่นบาท
ค่าจัดการศพสองหมื่นบาท ค่าขาดอุป
ระเลี้ยงดูไม่เกินสามหมื่นบาท และค่าเสียหายอื่นๆอีกสามหมื่นบาทรวมหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท ต่อผู้ที่เสียชีวิตหนึ่งศพ

ส่วนผู้ที่บาดเจ็บนะครับ

แล้วก็มีค่าฟื้นฟูสมรรถภาพทางร่างกายและจิตใจสองหมื่นบาท
ค่าขาดประโยชน์ทำมาหากินจะได้ไม่เกิน สามหมื่น บาท

หมอวรงเดชกิจวิกรมหัวหน้าพักไทยพักดีเขาลงพื้นที่หนองบัวลำพูพอดี

แล้วก็โพสต์ข้อความว่าโอ้โหระทึกกับเหตุการณ์นี้
ระหว่างที่คณะของหมอวรงขับรถไปในพื้นที่ศูนย์วิสาหกิจชุมชนน้ำเพียงดินที่อำเภอนากลางหนองบัวลำพู
เห็นรถกระบะสีขาวชนรถจักรยานยนต์ของคุณยายคนนึง
ขี่รถจักรยานยนต์อยู่จนรถจักรยานยนต์ของคุณยายล้มลงข้างทาง
แล้วกระบะคันนั้นมันหนีไป
สวนกับรถของหมอวรงค์ ลักษณะของรถกระบะคันนั้นเนี่ยเห็นกันชนด้านซ้ายมันห้อยลงมา
หมอวรงบอกว่าพวกเราไปถึงตำแหน่งรถจักรยานยนต์แล้วก็ไปคุยกับคุณยายจอดดู
แล้วก็กวักมือให้รถคันนั้นน่ะจอดไอ้รถคันที่ชนแล้วหนีจอด
แต่เขาไม่จอดค่ะเขาหนีไปเลย
ก็ลงไปช่วยคุณยายโทรเรียกหนึ่งหกหกเก้าตามภาพนี้นะคะ
ให้รับยายไปโรงพยาบาล ประชาชนในพื้นที่ที่ผ่านมาก็เลยจอดรถมาถาม
จนมีรถพยาบาลรับยายไปรักษาแล้วก็โทรศัพท์บอกญาติ
ซึ่งคณะของหมอวรงเนี่ยก็เดินทางต่อไปที่ศูนย์วิสาหกิจชุมชนน้ำเพียงดิน
ซึ่งก็อยู่ไม่ไกล สิ่งที่ระทึกใจก็เนี่ยแหละค่ะ
ก็มีเสียงตามสายในหมู่บ้านประกาศทุกคนเข้าบ้านระหว่างอยู่ในพื้นที่นะคะ
เสียงตามสายในหมู่บ้านประกาศเลยว่าทุกคนเข้าบ้าน มีคนร้ายกราดยิงเด็กในศูนย์เด็กเล็กที่อบตใกล้ๆ
แล้วผ่านมาที่หมู่บ้านนี้ด้วย ทุกคนเข้าบ้านปิดประตู
แล้วทุกคนต้องงดใช้เสียงต้องเงียบค่ะเพราะการใช้เสียงมันคือการดึงดูดคนร้าย
อันนี้หมอวรงโพสต์เอาไว้นะเพราะว่าอยู่ในพื้นที่พอดีเลย
มารู้ทีหลังว่า รถคนร้ายคือกระบะสีขาวกันชนหลุดเหมือนชนอะไรมา
ก็ยิ่งตกใจว่าอ้าว ไอ้กระบะสีขาวที่ชนยายล้มข้างทางเมื่อกี้
ที่พยายามโบกว่าเอ้ยชนยายจอดมาช่วยยายแล้วมันหนีไปเลยอะ มันคือคันเดียวกัน
มันคือรถคนร้าย จนมารู้สุดท้ายว่าคนร้ายยิงตัวตาย
หมอวรงก็เลยโพสต์เอาไว้ว่าขอแสดงความเสียใจอย่างยิ่งต่อครอบครัวผู้สูญเสียค่ะ

ท่านผู้ชมครับ